บางแบงก์บางธนาคารเนี่ยเริ่มแล้วนะคุณผู้ชมกับการที่จะต้องสแกนหน้าถ้าหากว่าคุณโอนเงินเกิน ห้าหมื่น บาท แต่ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยก็บอก หนึ่ง กรกฎาคมนี้ดีเดย์พร้อมกันทุกธนาคารติดตามในเช้านี้ต้องรู้
ใครที่ต้องโอนเงินผ่านแอปธนาคารต่างๆต้องอัปเดตข้อมูลเพื่อให้พร้อมใช้ด้วยนะครับเพราะว่าธนาคารแห่งประเทศไทยระบุว่าผู้ที่จะโอนเงินผ่านแอปตั้งแต่ ห้าหมื่น บาทขึ้นไปหรือโอนรวมกันเกิน สองแสน บาทต่อวันต้องสแกนใบหน้าก่อนโอนครับดังนั้นเจ้าของบัญชีต้องอัปเดตข้อมูลใบหน้าที่สาขาธนาคารก็ได้โดยแต่ละธนาคาร

เกิดจากการกินเนื้อหมูสุกสุกดิบๆซึ่งการกินอาหารสุกผ่านความร้อนจะสามารถฆ่าเชื้อโรคได้ทุกชนิดทั้งเชื้อแบคทีเรียที่ทำให้เกิดโรคทางเดินอาหารโรคหูดับรวมทั้งไวรัสโควิด สิบเก้า ดังนั้นเขาก็เตือนมาครับกรมปศุสัตว์ก็เตือนมาว่าประชาชนอย่าไปหลงเชื่อและอย่าแชร์ต่อด้วยเพื่อความเข้าใจที่มันอาจจะผิดได้ครับ